ที่ภาคกลางก่อนนะครับหลายจังหวัดตอนนี้ท่วมหนักจริง ๆนะอยุธยาอ่างทองตอนนี้หลายพื้นที่นะฮะ ที่เสนาพระนครศรีอยุธยามีชาวบ้านเขาอัดคลิปเอาไว้นะครับเป็นรถกระบะคันหนึ่งที่ขับฝ่าเข้ามาในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังสูงด้วย ใช่ค่ะค่ะ
โอ้โหแล้วดูคลื่นค่ะนี่ฮะไปกระแทกเข้าบ้านคนอื่นเขานะคะคือซัดเข้าไปเนี่ยเขาบอกประตงประตูกระจกหรือว่าข้าวของเขาเนี่ยพังเสียหายหมดเลยนี่เขาตามหากันอยู่นะครับ
เดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อยนะฮะทุกผู้ชมครับ ตรงนี้ฮะ คือเสียงไม่มีนะฮะในกล้องแต่ว่า นี่เห็นไหม
โอ้โหนี่ครับ ตรงนี้เป็น ชุมชนที่หน้าโรงเรียนราชบำรุงศิลป์นะครับถนนธรรมสิทธิเสนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รถกระบะคันนี้ขับฝ่าเข้ามาด้วยความเร็ว คือส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีคนขับรถฝ่าน้ำท่วมก็อาจจะพยายามเร่งเครื่องให้ไปให้เร็วที่สุดอะ
เพราะก็กลัวรถดับไงคะยิ่งถ้าช้าถ้าเบรกอะไรอย่างเงี้ยคนขับรถฝ่าน้ำท่วมเขาจะกังวลแต่นี่คือท่วมสูงมากนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกไม่ควรจะเข้ามาอยู่แล้ว ใช่แล้วชาวบ้านบอกว่าคนไม่ขับผ่านเส้นนี้มาสองสามวันแล้วด้วยอะค่ะ
แต่นี่มายังไงแล้วแบบไปแบบโอ้โหนี่ปู๊ดไปเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับ คุณบุษราพันธ์นะฮะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองตุลาคม ประมาณสาม ทุ่มครึ่ง รถกระบะ คันนี้ขับมาทางตลาดแล้วก็ลุยเข้ามาเ ร็วด้วย นะ อันนี้พี่ อยากฝาก ถึงช่วงน้ำท่วมเงี้ยผู้ใช้รถใช้ถนนควรจะยังไง กับบ้านเรือน ของนี้พี่ อันดับแรกเลยนะ คะ
ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องฝ่าผ่านเส้นนี้ เพราะความจริงเนี่ยน้ำมันท่วมสูงไม่มีใครขับรถผ่านมาสองสามวันแล้ว
อาสากู้ภัยที่มาเนี่ยเขายังต้องจอดรถข้างนอกแล้วก็ลงเรือมากัน
คือชาวบ้านในพื้นที่เขาก็พยายามยกสิ่งของเนี่ยขึ้นไว้ที่สูงนะฮะเพื่อป้องกันข้าวของเสียหาย
แต่พอรถกระบะคันนี้ขับฝ่าเข้ามามันเกิดคลื่นเข้ามาเนี่ยสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ย
บางบ้านบานประตูเนี่ยพัง บางบ้านมีประตูเป็นบานกระจก แตกนะฮะ
ข้าวของพยายามยกเอาไว้สูงสูง ซัด ไอ้พวกนั่งลงนั่งร้านอะไรที่เขาวางเอาไว้เนี่ย อันนี้พี่อยากฝากถึง
พังหมดเลย ดูสภาพสิคะดูกระจกด้านหน้าเห็นไหมคะ มันโดนน้ำซัดเข้ามาปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้ามาเนี่ยฮะ
รถกระบะคันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถใครทะเบียนอะไรก็มองไม่ชัด
เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นคลิปแล้วเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้ ยังไงเนี่ยติดต่อมายังชาวบ้านในพื้นที่หน่อย
ชาวบ้านบอกว่าช่วยออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย อืม
อันดับแรกเลยนะคะถ้าเห็นว่าถนนน้ำมันท่วมอะ
ไม่ต้องมา เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าตามบ้านต่างเนี่ย
เขาได้หนุนของน้ำท่วมไว้สูงมากน้อยแค่ไหน
บางบ้านอุปกรณ์ในการหนุนเขาไม่ได้แข็งแรงมากพอ

บางทีท่านวิ่งมาเนี่ยจะด้วยความพลาดพังเผลอเลอ
หรือท่านไม่ได้ตั้งใจหรือท่านเห็นว่าท่านรีบอะ
แต่ว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขา

แล้วดูจากคลิปนี้น้ำนี่จะถึงกระจกรถอยู่แล้วนะฮะ

จะฝากเข้าไปทำไมคะมันเสี่ยงทั้งรถตัวเองและตัวเอง
และบ้านคนอื่นที่อยู่รอบข้างด้วยนะคะ
แล้วเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะไปไปสิ้นสุดตรงไหนด้วยไง

ทุกผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยาสถานการณ์น้ำที่อายุทยาเนี่ย
วันนี้กรมชลประธานระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ

คือนอกจากดูระดับน้ำที่ริมตลิ่งว่าจะล้นไม่ล้นอะไรยังไงเนี่ย
ต้องดูการระบายออกมาด้วยนะครับ
พระนครศรีธุยาเนี่ยปกติแม่น้ำต่างก็จะมีถ้าเป็นช่วงปกตินะ
จะระบายน้ำสักประมาณ๑๒๐๐ลูกบาทเมตรต่อวินาที
แต่ถ้าอายุทยาตอนล่างไปแล้วจากบางไซลงไปแล้วเนี่ย
จะรับน้ำในแม่น้ำได้การระบายเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
วันนี้ระบายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ หนึ่งพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือนะฮะเจ็ดร้อยหกสิบสองลูกบาทเมตรต่อวินาที
แต่แน่นอนว่าพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย

คือปีห้าสี่นี่ประมาณสี่พันนะสี่พันลูกบาทเมตรต่อวินาที
นั้นท่วมหนักมากแก้มลิงสองฝั่งก็เอาไม่อยู่นะครับ
ระดับน้ำเนี่ยวันนี้บางจุดนี่ท่วมเมตรกว่าก็มีนะครับ
ท่วมล้นตลิ่งหลายที่นะฮะ
อย่างที่ตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือนี่เป็นพื้นที่ท้ายเขื่อนนะบาง
หลังนิมิตรชั้นล่างไปแล้ว บ้านเหลือแต่ชั้นบนนะฮะ ค่ะ
บางบ้านก็ต้องขนสัตว์เลี้ยงนะสุนกสุนัขนี่
ไม่รู้จะอยู่ไหนเอาไปอยู่บนหลังคากันก่อน

นี่ฮะนี่ฮะกระตกกระติกถังน้ำแข็งหม้อหายอะไรต้องเอามาตรงนี้หมด
บางส่วนก็ต้องเอาใส่เรือเอาไปนอกพื้นที่

นี่เห็นไหม อาจจะแวะมากับเจ้าของ

นี่ฮะคือบางทีเจ้าของก็ต้องพายเรือเข้าออกมาดูบ้านอะนะฮะ
วันนี้น้ำเพิ่มอีกห้าถึงสิบเซนติเมตรด้วยนะ

มีชาวบ้านที่อายุทยาเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊ก ทำนองตัดเพาะ
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมนี่ฮะ

บอกว่าไหนใครบอกว่าน้ำท่วมรอบนี้ไม่เท่าปีห้าสี่
คือใช่กรุงเทพเนี่ยยังไม่ท่วม
แต่ต่างจังหวัดท่วมหนักมาก

บอกว่าอีกนิดเดียวจะเท่าปีห้าสี่แล้วนะ

แล้วก็บอกว่านี่คือภาพน้ำท่วมบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะคือที่เราเคยบอกไปว่าปีห้าสี่ที่น้ำท่วมหนักเนี่ยมันมีปัจจัย สามสี่ อย่าง
ก็คือพายุเข้าห้าลูกแล้วก็น้ำในเขื่อนเนี่ยสูงมาก

ปีนี้อาจจะยังไม่เท่าปีห้าสี่แต่หลายคนเริ่มจริงหรือเปล่า
เริ่มไม่ค่อยอยากจะเชื่อเดี๋ยวพายุจะเข้าอีกสองไงคะ

พาไปดูที่อ่างทองอายุทยากับอ่างทองนี่เราพูดถึงทุกวันนะคะ

อ่างทองเนี่ยค่ะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา

และนี่คือฟาร์มนกกระ

นกกระทาตายเป็นแสนตัวนะคะ

ก็มันมิดกรงแบบนี้ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย
แต่ที่ตายไปหนึ่งแสนสองหมื่นตัว

นี่คือพวกคอนโดชั้นบน มันจะมีชั้นล่างด้วยไงคะ
ที่ตายไปอะค่ะแล้วแสนกว่าตัวมูลค่าโอ้โหสามสี่ล้านนะคะ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ
ฟาร์มนกกระทาตรงนี้นะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นเข้าท่วมท่วมสูงสองเมตรนะคะ
คุณผู้ชม นกกระทาหนึ่งแสนสองหมื่นตัวที่อยู่ในกรงจมน้ำตาย
หรือเหลือรอดบางส่วนเท่าที่เห็นแบบนี้แล้วรอดแบบน่าสงสารดูสิคะ
มันก็แช่น้ำอยู่เนี่ย ลอดแบบปริ่มแบบเนี้ยค่ะ
ร่อแร่ค่ะรอดแบบร่อแร่คือแช่น้ำกันอยู่ทั้งคืนอะ
ครับบางตัวคือไม่จมน้ำแต่ทนหนาวไม่ไหวครับ
ตายไปทีละตัวสองตัวค่ะทยอยตายไปเรื่อย
นายโสพลงามรุ่งโรศหรือกำนันบอยพี่ชายเจ้าของฟาร์ม
ก็บอกว่ากระสอบทรายกั้นน้ำระหว่างหมู่บ้าน ตำบล จระเข้ ร้องมัน พังนะคะ น้ำพังเมื่อวานช่วงบ่าย
น้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหมู่สี่ตำบลชัยฤทธิ์ร้อยหลังคาเรือน
รวมถึงฟาร์มนกกระทาของน้องชายเนี่ยโอ้โหสามสี่ล้านนะคะที่เสียหายอะค่ะ

นกแสนสองโดยประมาณแสนสอง
ค่าเสียหายก็ น่าจะ

หนึ่งแสนสองหมื่นตัวตายจมน้ำอยู่แบบนี้นะคะ ครับ
น้ำไหลเข้าท่วมที่วัดด้วยนะคะในตำบลชัยฤทธิ์นะคะ

นี่ นี่นะคะดูสภาพวัดนะคะ
เมนเจดีสาราการประเรียน
โอ้โห ดูสิน้ำท่วมขนาดนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดกรวด
ก็เอาดินมากั้นคันแนวป้องกันน้ำจากตำบลชัยฤทธิ

น้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมในตำบลชายฤทธิ์เนี่ยค่ะ
กำลังเอ่อล้นข้ามถนนทางหลวงชนบท

เจ้าหน้าที่ก็นำรถแบ็คโฮลมาทำแนวกั้นน้ำเอาไว้ให้
คือสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะ
ไหลผ่านจังหวัดอ่างทองที่หน้าสารกลางจังหวัดอ่างทองเนี่ย
น้ำสูงประมาณ เก้าจุดสองหก เมตรนะคะ
จากระดับตลิ่งสิบเมตร
กระแสน้ำไหลผ่าน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทุกผู้ชมอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย
แจ้งเรื่องของสภาพน้ำในพื้นที่กันเข้ามาหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ถ้าท่านสะดวกพอที่จะแจ้งกันได้หรือว่ารู้ข่าวของญาติพี่น้องก็ได้นะครับ
จะได้รู้กันว่าช่วงนี้ท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ